คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ที่นนทบุรีเกือบจะเป็นโศกนาฏกรรมคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ารถโดยสารคันหนึ่งเป็นรถนักเรียนนะคะ
คนขับเนี่ยก็คือพานักเรียนกลับบ้าน
แต่ว่าอยู่เนี่ยขับไปวูบค่ะแล้วก็หล่นลงไปในคลองนะคะ
เด็กในนั้นเกือบสิบคนค่ะ
โอ้ยอีพออีเมล เด็ก เด็กทั้งนั้นเลยอะ

ในรถข้างหน้ามีอีกไม่ใช่เหรอ?

โอ้ย ขับไปท่าไหน

คันนั้นตัดหน้าเปล่า
นี่เวลาเกิดเหตุการณ์แบบนี้นี่ใจคอไม่ดีคุณผู้ชมครับ
เพราะว่ารถคันนี้ก็คือโดยสารพาเด็กนักเรียน

แต่ว่าทำยังไงมันถึงหล่นลงไปในคลองแบบนี้ได้นะคะ
คนเนี่ยก็ต้องรีบพากันไปช่วยเหลือ
เด็กนักเรียนที่โดยสารมาเนี่ยอายุประมาณ เจ็ดถึงสิบเอ็ด ปี

ช่วยเหลือมาได้สิบคนสภาพก็เปียกปอนนะคะ

เด็กก็คงจะเสียขวัญด้วยเจอเหตุการณ์ฉับพลันทันด่วนแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าคนขับเนี่ยคือนายสันตินะคะอายุหกสิบปีนะคะก็ติดอยู่ในที่นั่งคนขับ
นั่นแหละก็ต้องทุบกระจกถึงจะพาออกมาได้นี่เห็นไหมคะเพราะว่าออกไม่
ได้เหมือนกับว่ามันมีแรงดันน้ำฝั่งนี้มันจมพอดีต้องทุบแล้วก็พาเขาออกมาข้างหน้า

แต่คนขับออกมาไม่ได้แต่เด็กเขาก็ช่วยกันออกมาได้
แต่เนี่ยกว่าจะออกมาได้ก็ทุลักทุเลเลยค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่าที่สังเกตก็คือว่าเหมือนกับมีอาการมืนเมา
คุมสติไม่ค่อยได้กว่าจะปีนตลิ่งขึ้นมาได้
คุณผู้ชมดูแล้วกันทุลักทุเลสภาพแบบนี้

น้องเอซึ่งเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในรถคันนี้เนี่ย
บอกว่าก็นั่งท้ายกันมาแปดคนนะคะ
ข้างหน้ามีอีกกี่คนไม่ทราบเหมือนกัน
เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดใหญ่สว่างอารมณ์นะคะ
แล้วรถเนี่ยขับสายไปสายมาจะชนมอเตอร์ไซค์สักพักหนึ่ง
ยังไงก็ไม่ทราบพุ่งตกลงไปในน้ำ
ก็พยายามปีนออกมานะคะจนมีพลเมืองดีมาช่วยเหลือ
ขณะที่นายขันติบอกว่าไม่ได้ชนอะไรเลย

น่าจะวูบตัวเองเนี่ยน่าจะวูบนะคะ
ก็ขอโทษพ่อแม่ของเด็กด้วยนะคะ
แต่ประโยคสำคัญมันอยู่ตรงนี้
คือนายขันติเนี่ยยอมรับบอกว่าดื่มมาคุณกาย
ขับรถเนี่ย ตอน ขับเนี่ยยัง กึ่มอยู่ แป๊บ หนึ่ง แล้วเรา ก็ค่อย
เอาไปฟังกันหน่อยค่ะ ครับ ไม่ได้ชนอะไรหรอก ไปรับเด็กกลับมากลับบ้าน พอดีมาเออมันก็วูบไป แป๊บหนึ่ง แล้วเราก็ไม่ไม่ทราบว่าเออก็ไม่ได้ชนอะไรหรอก เด็กก็ยังตะโกนเออลุงยาทำไมเป็นอย่างนี้ คือวิ่งเส้นนั้นทุกวันอ๋อวูบไป อะแล้วมันมันถึงลงเป็นในคลอง เออผมก็งงผมก็งงผมเหมือนกัน
แต่ว่า เออ แต่ว่า เออ เรารับผิดชอบเขาได้ ผมก็ไม่อยากว่า เออหนึ่งคนสองคนเท่ากับชีวิตผม แต่ว่าผมพลาดเอง ผมก็ เออเหตุ
ผมก็คงพอจบแค่นี้ กับการรับส่งเด็กนักเรียนบางทีผมประมาทต่อชีวิต ขอให้
วันพรุ่งนี้ให้มันดีขึ้น อ่าสำคัญจริงๆค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณขับรถนักเรียนเนี่ยคือพ่อแม่เขาฝากมา
หรือขับรถโดยสารทุกคนก็มีความสำคัญหมด
แล้วปรากฏว่าเขาตรวจแอลกอฮอล์เนี่ยสองร้อยสองมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

นี่คือด้วยความเคารพนะไม่น่าจะใช่กลุ่มแล้วล่ะ
ผมว่านะมัน สี่เท่า ใช่สี่เท่า ของที่กฎหมายกำหนดนะฮะเกิน มาเยอะอะ เออ
ใช่นะคะก็เนี่ยค่ะตำรวจก็แจ้งข้อหาขับรถประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
แล้วก็ขับขี่รถขณะเมาสุราเข้าห้องคุมขังทันทีไม่อนุญาตให้ประกันตัวด้วยค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็นำตัวส่งฟ้องสารดำเนินคดีต่อไป
ส่วนเด็กเนี่ยนะคะตอนนี้ทุกคนก็ปลอดภัยดีแล้ว
แต่ว่าหมอยังให้สังเกตอาการก็เพราะว่าน้ำที่จมลงไป
ก็กลัวว่าจะมีผลข้างเคียงด้วยนะคะ
แล้วพ่อแม่เด็กก็มาฝากชีวิตไว้กับคนขับรถที่เมาอย่างนี้นะนะครับ ค่ะ